ย่านลาดพร้าวตรงซอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นครับ
รุมกระทืบคนแก่อยู่ที่หน้าร้านอาหารนะฮะจนมีพลเมืองดีนั้นมาห้ามมาช่วยเหลือนะครับ
ไปดูคลิปหน่อยฮะ ขับไปก่อนขับไปช้าช้าช้าออมช้าช้าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่มึง ทำไมต้องไปกระทืบเขาอะ ลุมทำไมวะ ทำไมเขาน่ะ มึงจอดข้างทางนี้จอด มึงห้ามดิ
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูในคลิปเนี่ยจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นครับให้ดูชัดอีกครั้งหนึ่ง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะตามลูกศรสีเขียวเนี่ยนะครับเนี่ยโดนรุมทำร้ายอยู่ครับ
รุมกระทืบนะฮะเจ้าของคลิปนั้นจอดรถลงมาช่วยนะครับ

ยังดีตอนนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์ครับเข้ามาช่วยคุณลุงนะฮะ
คุณมีมี่ครับเป็นเจ้าของคลิปบอกว่าเธอเป็นนักร้องหลังเลิกงานประมาณตีสองของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ขับรถไปกับเพื่อนอีกสองคนครับจะไปหาอะไรกินหน่อยนะครับ

คุณลุงเนี่ยอายุประมาณสักประมาณสี่สิบปลายตอนนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปห้ามครับ
ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าอย่าทำลุงแกเลยนะครับ
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดครับ
ขณะเดียวกันเธอและเพื่อนเนี่ยตัดสินใจจอดรถครับ
แล้วก็ลงไปช่วยโดยตอนที่คุณมีมี่ลงไป
วัยรุ่นก็แยกย้ายพอดีนะครับซึ่งคุณมิมี่ก็บอกว่า
เท่าที่ดูครับลุงแกก็อาจจะนะครับนี่อาจจะนะ ค่ะ
เมาอยู่ประมาณนึงนะครับส่วนสาเหตุคุณมิมี่บอกว่า
เธอก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ว่าได้ยินคนแถวนั้นบอกว่ามีเรื่องกันมาตั้งแต่หน้าห้องน้ำ
คุณลุงพูดจาไม่ดีใส่กลุ่มคู่กรณีก็เลยโดนทำร้ายแบบนี้ครับ
ร้องเพลงเสร็จแล้วก็เลิกงานแล้วก็ ตั้งใจจะกลับบ้านแล้วก็ไปแวะหากินอะไรกับเพื่อนสามคนน่ะนะคะ แล้วระหว่างทางที่กำลังจะขับเข้าไปในซอยมหาไทยเนี่ยเราก็เจอกลุ่มคนเขาทะเลาะกันอยู่มีการใช้กำลังตีกันอะไรแบบนี้ค่ะเราก็มองเห็นว่าคนที่เขา บาดเจ็บอะเขาเป็นคุณลุง
แล้วก็เหมือนลักษณะโดนรุมอยู่โดนรุมทำร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณลุงโดนหนักเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าคนแถวนั้นไม่มีใครเข้าไปช่วย

เนี่ยครับผู้สื่อ ข่าวของเราก็เดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุนะครับ ค่ะ
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลนะครับ
คุณลุงที่อยู่ในคลิปนั้นก็ไม่มีใครรู้จักแกนะครับ
ลาดพร้าวซอยร้อยยี่สิบสองนะครับ ค่ะ